สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฝนที่เทลงมาในช่วงเย็นถึงค่ำในบ้านเรา
ไม่ได้เกิดจากพายุโซนร้อนลูปิดนะคะที่ขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่
บริเวณทางใต้ของจีนมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนตัวไปยังบริเวณเกาะไต้หวันค่ะคุณ
พายุโซนร้อนลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยค่ะ
ส่วนบ้านเราเนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาแดดค่อนข้างดี
คล้อยบ่ายไปเริ่มมีฝนตกค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่รับลมค่ะ
นั่นก็คือภาคเหนือนะคะภาคตะวันออก

ส่วนพี่น้องชาวเรือค่ะเรายังคงเตือนกันอยู่นะคะ
เพราะว่าทะเลอันดามันยังคงมีคลื่นสูงค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงาขึ้นมา
คลื่นมีโอกาสสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะยังงดเดินเรือเล็กค่ะ

คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน

จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะคะ

เกิดจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นลูปิดค่ะ
ลูปิดเนี่ยถือเป็นไต้ฝุ่นลูกที่เก้า
ที่พัดถล่มประเทศจีนในปีนี้ค่ะ
สร้างความเสียหายนะคะให้แก่บ้านเรือประชาชนด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ